ไปดูที่สุพรรณบุรีกันหน่อยค่ะมีเหตุฆาตกรรมโหดเกิดขึ้นนะคะ
เป็นชายวัยหกสิบหกปีคนนึงเอามีดยาวประมาณฟุตนึงนะคะ
มาไล่ฟันคนที่อยู่บ้านเดียวกัน ชื่อเดียวกันด้วย อ่า ครับ
ซึ่งตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นปมหึงหวงแต่ว่าฟันทีนี่ฟันไม่ยั้งเลยนะคะ
ทั่วทั้งตัวสิบกว่าแผลจนเลือดเนี่ยกระจายเต็มไปหมดเลย
ซึ่งผู้ตายก็เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลยค่ะตำรวจสพสองพี่น้อง
จังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยแพทย์และกู้ภัยก็ไปตรวจสอบสภาพศพของนายประเสริฐพรม
วัยห้าสิบปีนะคะถูกมีดแทงเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักคนงานที่ตำบลศรีสำราญค่ะ
ต้องขออนุญาตเบลอภาพแล้วก็ทำเป็นขาวดำนะคุณผู้ชมเพราะอะไรเพราะว่าสภาพศพเนี่ยนะคะ
มีบาดแผลถูกฟันแทงด้วยอาวุธมีดมากกว่าสิบแผลมีทั้งที่หัวที่หน้าท้ายทอย
เอวขวาขาขวาแล้วก็ที่ลำคอ คือเลือดกระจายทั่วห้องอะค่ะ
เลอะที่นอนเลอะหมอนเลอะมุ้งกระจัดกระจายไปหมด ไปดูที่พุ่มไม้ใกล้กับที่เกิดเหตุ
ก็ไปเจอมีดเปื้อนเลือดยาวหนึ่งฟุตซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ
ตำรวจเขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะแล้วก็รู้มาว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
ประเสริฐเหมือนกันนายประเสริฐภูสิงอายุหกสิบหกปีค่ะ
ซึ่งหลังก่อเหตุเนี่ยขี่จักรยานหลบหนีไปแล้วไปสอบถามนายสุชาติยอดสมใจหรือว่าช่างแจ็ค
ช่างแจ๊คเนี่ยเป็นรับเหมาก่อสร้างที่เป็นลูกเขยของนายประเสริฐผู้เกาะเหตุนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าที่บ้านพักคนงานหลังนี้เนี่ยมีคนอาศัยอยู่แค่สองคนเท่านั้นแหละ
ก็คือนายประเสริฐผู้ตายเป็นช่างเหล็กทำงานอยู่ด้วยกันมานานกว่าสิบปีแล้ว
กางมุ้งนอนอยู่บนเตียงข้างนอกส่วนอีกคนนึงก็คือนายประเสริฐคนก่อเหตุค่ะ
นอนพักอยู่ภายในห้องสองประเสริฐเนี่ยทะเลาะกันเป็นประจำ
เพราะว่าคนก่อเหตุเนี่ยมักจะหึงหวงแม่ยายของตัวเอง
ก็คือหึงหวงภรรยาค่ะ คือเอาว่าภรรยาจะไปพูดคุยกับใครไม่ได้เลย
เห็นคุยกับใครก็หึงไปหมดโมโหไปหมด
พ่อตาจะหึ่งมีเรื่องหึ่งหวงอย่างเดียวเขาจะหึ่งไม่ยายผม มีเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยครับ อ่าเรื่องหึ่งเรื่องหวงอย่างเดียวครับ ครับเนี่ยชาว เขามโนเยอะ
บ้านก็รู้นะมีเรื่องเดียว แล้วพ่อตาไม่ต้องสิ่งกับใครด้วย ฟังแล้วทรมาน ในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะไม่คุยกับใครเลย
ทีนี้คาดการณ์จากเรื่องราวที่ได้ฟังมาเนี่ยนะคะ

คาดว่านายประเสริฐคนก่อเหตุเนี่ยนะคะคงไปคว้ามีดออกมาจากห้องนอน
แล้วก็เปิดมุ้งมากระหน่ำฟันนายประเสริฐผู้ตายที่นอนอยู่ในมุ้งเลย
ก็เกิดการต่อสู้กันแต่ว่าสู้ไม่ได้ค่ะคนหนึ่งมีมีดอีกคนมือเปล่า
ก็น่าจะมีการวิ่งหนีออกจากมุ้งแต่พลาดท่าถูกฟันแทงจนตายนะคะ
ล่าสุดตำรวจเตรียมขออนุมัติหมายจับนายประเสริฐภูสิงห์คนก่อเหตุแล้ว
แล้วก็จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ